ส่วนบรรยากาศเทศกาลคริสต์มัสในต่างประเทศ
ประกอบพิธีมิซาในช่วงเวลาเที่ยงคืน

ท่ามกลางคริสตศาสนิกชนจำนวนมากที่ไปร่วมสวดมนต์
โบสบาซิลิก้าแห่งมหาวิหารในนครเซนต์ปีเตอร์ค่ะ
พระสันตปาปาประธานโอวาทแก่คริสตศาสนิกชนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนทั่วโลก
เนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มัสนะคะ
โดยขอให้ทุกคนหันมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย
และทำในสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตจริงค่ะ
โดยให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกให้น้อยลง
และหวนคืนสู่คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต
ท่ามกลางสังคมที่กำลังเสื่อมโทรมจากลัทธิบริโภคนิยมและความหลงตัวเองค่ะ
ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะชาวคริสต์ในกรุงดามัสกัสค่ะของซีเรีย
ได้ร่วมฉลองวันคริสต์มัสอีฟเช่นกันนะคะ
โดยนักกิจกรรมทางสังคมค่ะได้จัดงานแจกของขวัญให้กับเด็กๆชาวซีเรีย
กว่า สามร้อย คนนะคะในเขตแบบชากีที่สูญเสียสมาชิกครอบครัวไปจากสงครามกลางเมืองนะคะ
ส่วนในเขตอัลคาซาเอที่ก็มีการประดับประดาต้นคริสต์มาส
และเปิดไฟสว่างสวัยสวยงามซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักนะคะ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวค่ะมักถูกตัดกระแสไฟฟ้าอยู่เป็นประจำค่ะ
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ครับห้างสรรพสินค้าต่างในนครนิวยอร์ก
ก็เต็มไปด้วยประชาชนที่ออกมาจับจ่ายแล้วก็เลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคัก
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าแทบทุกแห่ง
ประกาศลดราคาสินค้าช่วงของเทศกาลคริสต์มาสครับ
แสดงลีลาผ่านผลการเล่นสกีน้ำอย่างสนุกสนานครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดสืบต่อกันมาเป็นปีที่สามสิบแล้ว
ท่ามกลางเด็กและประชาชนจำนวนมากที่ไปร่วมส่งเสียงเชียร์กันครับ